นายบุญรักษ์ยอดเพชรอดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา
ในหัวข้อครูผู้ช่วยวัยใสสู่ครูยุคใหม่อย่างครูมืออาชีพ
จัดขึ้นโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิศนุโลกอุตรดิตถ์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคม
โดยมีครูผู้ช่วยจากโรงเรียนในสังกัดเข้าอบรม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน
นายสุดเขตสวยสมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์เผยว่า
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ตำแหน่งครูผู้ช่วยให้มีองค์ความรู้ความเข้าใจระเบียบวินัยคุณธรรม
จริยธรรมและจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพส่งเสริมทักษะการปฏิบัติงานอย่าง
ครูมืออาชีพ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจัดการเรียน
การสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพของผู้เรียนให้
สูงขึ้นและยังสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง
และโรงเรียนที่สังกัดต่อไปในอนาคต